มาที่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องอายุ

เหตุการณ์นี้แชร์กันเยอะเหมือนกันบนโลกโซเชียล
เป็นคลิปขณะที่หญิงสาวรายหนึ่ง
เขาถูกโชเฟอร์แท็กซี่เรียกว่ายายยาย
ก็เลยเกิดอาการฉุนแล้วก็ไม่จ่ายค่าโดยสารค่ะ

ที่ถ่ายได้จากโชเฟอร์แท็กซี่คนนึงนะคะ
จับภาพผู้โดยสารหญิงสูงวัยที่โชเฟอร์เรียกว่ายาย
กำลังเดินลงจากรถแท็กซี่เข้าบ้าน
แล้วก็มีปากเสียงกันสาเหตุนี่แหละค่ะ
ก็อายุยังไม่ถึงทำไมถึงเรียกว่ายาย
ผู้โดยสารก็เลยไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารนะคะ
ในคลิปเนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่ก็ได้ถามคุณยายว่า
ทำไมถึงเรียกยายไม่ได้แล้วก็โต้แย้งไปว่า
โอเคเรียกยายก็คือเรียกยายแต่ก็ไม่เกี่ยวกันนะ
ว่าจะไม่จ่ายค่ารถนะคะแต่คุณยายก็สวนกลับมานี่แหละ
ก็อายุยังไม่ถึงมีสิทธิ์อะไรมาเรียกยาย
แล้วก็พูดจาหยาบคายแล้วก็ไล่แท็กซี่ไป
พร้อมย้ำว่าจะไม่จ่ายค่าโดยสารค่ะ
ก็ได้นำคลิปนี้ไปแชร์ต่อ
มีผู้เข้าชมกว่า สามแสนครั้งนะคะ
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล
ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะ

ก็ให้ความเห็นว่าอาจจะต้องเรียกคุณยายว่าพี่ถึงยอมจ่ายเงิน
แต่ส่วนหนึ่งก็มองว่าคุณยายทำไม่ถูกต้อง
ใช้บริการรถแท็กซี่ก็ควรจ่ายเงินค่ะ
เรื่องนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ได้สอบถามไปยังนายนัทพงศ์ขันธิวัฒน์นะคะ
โชเฟอร์แท็กซี่ที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ได้

ว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตัวเองได้ไปรับสาวใหญ่คนนี้
มาจากหน้าปปศไปส่งที่ย่านดินแดงนะคะ
แต่พอไปถึงตนเองก็ได้ถาม

ยายข้างหน้ามีที่กลับรถไหม
พูดไปอย่างนั้นเรียกเขาว่ายาย
ทำให้หญิงสาวในคลิปเกิดไม่พอใจค่ะ

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเนี่ยได้โทรไปแจ้งกับทางสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด
บอกว่ามีผู้โดยสารไม่ยอมจ่ายค่ารถแท็กซี่
จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ
เข้ามาช่วยเจรจาพูดคุยกับสาวใหญ่รายนี้

ซึ่งตอนท้ายก็มีพลเมืองดีเดินมาจากท้ายซอย

ก็นำเงินมาจ่ายให้แทน
สุดท้ายโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้ก็ได้เงินนะคะ
แล้วก็คุณยายก็

เขาบอกว่ายังไม่ถึงเรียกยายได้ยังไง

ใช่ ตอนนี้คนที่อายุ สี่สิบ กว่านั่งสะดุ้งแล้วนะว่า

ใช่แล้วก็จากการไปสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมคนในละแวกนั้นเนี่ย
ก็บอกว่าจริงๆหญิงสาวรายนี้ก็มีปัญหานิดหน่อย กับคนบริเวณ บริเวณนั้น ค่ะ
อย่างที่สอนอดินแดงเองก็มีหลายคดีนะคะหลายเคสที่มาแจ้งเกี่ยวกับเธอ
อาจจะมีความผิดปกติทางร่างกายนิดหน่อยแล้วก็ เรื่องของ ทางอารมณ์ด้วย นะคะทางอารมณ์ด้วย อืม
แต่จริงคือบางทีคิดว่านะอาจจะเรียกเพื่อให้รู้สึกเป็นกันเอง
หรือเปล่าแบบเอออายุมากกว่าก็เรียกให้แบบดูเยอะแบบ

หรือคนขับรถแท็กซี่อายุน้อยมากก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าบางคน sensitive กับคำว่าป้า ก็เลย ใช่

จริงก็เรียกคุณแล้วกันเนอะเซฟสุด

ฉันพี่ได้ยังไงฉันไม่ได้เป็นญาติเออเรียกคุณไปเลย ง่ายดี
อาหมวยคะอาหมวยมีคนส่งข้อความมาชมคุณเยอะเลย
นะ อาหมวยน่ารักนะคะ ว่าเป็น

ตกใจเปิดข่าวมาผู้ประกาศสาวคนหนึ่งหายไปกลายเป็นอาหมวย
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะนานๆทีขอบคุณ ช่างผมในวันนี้ด้วย ค่ะ
เป็นอาหมวยแปลว่าไม่สาวแล้วใช่ไหมคะ?

คุณอรัชพรเล่นมุกค่ะคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาข่าวเมื่อสักครู่นี้นะ
บอกว่าผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้น่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะ
เพราะว่าเหมือนเห็นมือมือจะลักษณะมือแปลก

ที่มือที่แขนอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมก็สังเกตแล้วก็ส่งข้อความมา อืมเห็นใจ
เห็นใจนะคะก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไปซ้ำเติมแล้วล่ะ
แล้วก็เคลียร์เรื่องนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับหญิงสาวรายนี้นะคะค่ะ